กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูหนังเรื่องใหม่หน่อยดีกว่า
รวมไปถึงสาวงามคนนึงมาถึงไทยรัฐเลย

นี่แหละค่ะทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ
เดินทางกันมาถึงบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะมา
เริ่มกันที่หนุ่มหล่อเลือดใหม่จากวิกพระรามสี่อินสารินนะคะ
และทีมนักแสดงจากละครเรื่องแรกของพวกเขาค่ะ
ซีรีส์เรื่องลูกผู้ชายภูผา
ขอมาฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ชมทุกท่านผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ส่วนคนนี้โบกมือบ๊ายบายอยู่นี่เองนะคะสาวสวยหน้าหมวยน้องเทวีรือชนกค่ะ
เดินทางมาขอกำลังใจคนไทยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่า
ไปประกวดที่นู่นเลยฮ่องกงค่ะสิบแปดกุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งน้องเทวีบอกว่าตอนนี้เตรียมพร้อมเต็มที่
เพื่อจะคว้ามงกุฎมาฝากแฟนนางงามชาวไทยอีกด้วยค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะเดี๋ยวจะมีเปิดรับโหวต
พี่เขาก็ซิบมาว่าประเทศไทยเนี่ยโหวตชนะทุกปีเลย
ปีนี้หนูไม่อยากแพ้โหวตให้หนูเยอะๆนะคะ
ก็พี่เขาบอกว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของช่องสามนะคะ
ก็เข้าไปกดไลค์กดโหวตกดแชร์ให้วีด้วยนะคะ

น่ารักขนาดนี้ก็ฝากเชียร์น้องเทวีด้วยแล้วกันนะคะ